ล็อกในกดลงมา

นับที่๒ครับไม่ไหวแล้วครับยุติการชกทันทีครับ
โอ้โหแล้วเป็นขุนพลน้อยศรีสำอางครับนักชกจากจังหวัดบุรีรำครับ
โอ้แข็งแรงจริงครับ โอ้เป็นฝ่าย
เอาชนะน็อกเพชรตีสอเริงชัยไปได้ในยกที่สี่ครับ
โอ้โหแกแข็งแรงจริงครับ
เดี๋ยวดูภาพช้านะครับวงนอกเนี่ยทางด้านเพชรตีค่อนข้างทำได้ดีครับ
นี่ครับโดยเฉพาะหมัดชุดครับหมัดหนึ่งสองของทางด้านเพชรตี
แต่วงในครับว่าขุนพลน้อยแกคล้องแกกดเอาไว้เหนียวจริง
คัดเอาแต่เนื้อเนื้อครับไม่เอาน้ำเลยครับดูครับ
พอโก่งพองอขึ้นมานี่แกเสริมทันทีครับ
จึกเข้าไปครับ กดไว้ แล้วเข็น กระซวกเข้ามาเติมด้วยซ้ายอีกที